ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นแถวถนนสี่พระยาในกรุงเทพนะฮะ
มีพ่อกับลูกเนี่ยเขารถจักรยานยนต์เสียนะครับก็เลยเอาไปจอดอยู่บนฟุตบาท
เพื่อจะให้ญาติเนี่ยมารับนะครับก็ยืนอยู่กันสักสิบนาทีนะฮะ

อ่าเดี๋ยวดูนะฮะทุกผู้ชมครับคือก่อนที่รถเมย์จะพุ่งมาเนี่ย
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดแวะจอดอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาขี่ออกไปนิดเดียวนะครับ
แล้วรถเมย์ก็พุ่งเข้ามาใส่นะครับ นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
เราได้คุยกับคนที่ประสบเหตุนะฮะเขาโชคดีมากนะฮะนิดเดียวนะครับ
จักรยานยนต์เนี่ยพังเสียหายนะครับแต่วิ่งหนีกันออกทันเสี้ยววินาทีจริง
นี่ลงจากรถแล้ว ดึงมือนี่พ่อดึงมือลูกชายนะฮะ โอ้โหไม่อย่างนั้นนี่
เรียบร้อยเลยนะฮะคุณสงกรานนะครับเป็นคุณพ่อนะฮะอายุสี่สิบแปดปี
บอกว่าวันนั้นเนี่ยนะที่เกิดเหตุเนี่ยก็อยู่กับลูกชายนะครับ
เที่ยงที่ผ่านมานี่เองฮะช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองถนนสี่พระยานะครับ
เป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางสี่แยกมหานครสี่พระยาแขวงสี่พระยาเขตบางรักกรุงเทพ
รถเมษายสี่สิบหกนะครับวิ่งระหว่างมรามคำแหงสองสี่พญานะครับ
คุณสงครานบอกว่าขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้านกัน
รถไปเสียตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละก็เลยเอารถเนี่ยขึ้นบนฟุตบาทไว้ก่อน
แล้วก็โทรบอกญาติให้มารับก็รอกันอยู่สักสิบนาทีนะครับ
ได้ยินเสียงคล้ายกับเหล็กเนี่ยมันขูดกับฟุตบาทมาตามทาง
ก็หันไปมองก็เห็นรถเมย์เนี่ยโอ้โหพุ่งเข้าชิดขอบทางเนี่ยมาเนี่ยฮะ
แล้วก็หักเข้ามาหาแบบนี้นะครับก็เลยคว้ามือลูกเนี่ยกระโดดหลบ
รอดตายมาได้อย่างบุดหวิดนะฮะ ส่วนคนขับรถเมย์นะครับ
หลังจากเกิดเหตุอาการก็ตื่นตนกนี่จังหวะนี้มี
จักรยานยนต์เขามาจอดอยู่คันหนึ่งด้วยนะฮะเขาออกไปแป๊บเดียวเนี่ย
รถเมย์พุ่งมาเลยนะครับคนขับรถเมย์บอกว่าขับ
รถมาด้วยความเร็วปกติ มุ่งหน้าจะไปปลายทางก็คือ
นะครับมาถึงจุดเกิดเหตุรถเบรกไม่ได้นะฮะ
เขาตัดสินใจชะลอความเร็วของรถด้วยการพุ่งเข้าข้างทาง
ให้มันครูดกับเหล็กกั้นริมฟุตบาทอืมค่ะอ่า
เพื่อหาที่ชะลอนะฮะแล้วมันก็พุ่งเข้าต้นไม้ตรงนั้นแหละฮะ
ที่มีจักรยานยนต์ของสองพ่อลูกจอดอยู่
เขายืนยันว่าเขาตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกจากอู่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรด้วยนะฮะ
รับว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ไม่ชินเส้นทางด้วย
เนื่องจากไม่ใช่คนขับประจำเส้นทางนี้ ก็เรื่อยๆแหละครับ
เป็นอะไรเขาครับ เป็นอะไรครับ ไม่ใช่รถประจำครับ ครับ มันก็ยังไงมันไม่เข้ามู เป็นอะไรหมายความว่า อ๋อไม่ใช่รถประจำ พี่ผู้โดยสารบนรถเป็นไงบ้างครับ
มีสองคนครับไปแล้ว ไปแล้วไม่มีอะไรครับ เราไปรักษาเรียบร้อยแล้ว เปล่าไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครเจ็บครับ ไม่มีครับ ไม่มี ไม่มีใครเจ็บมีเจ็บเล็กน้อย พี่ขับมาความเร็วปกติเลยไหมครับหรือว่าขับ
หลังเกิดเหตุสนบางรักษ์ได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ก็นำตัวคนขับรถเมคันนี้ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้วนะครับ
ก็พบว่าไม่มีค่าเกินมาตรฐานอะไรนะฮะ

คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินของราชการได้รับความเสียหาย
แล้วก็เรื่องทรัพย์สินของผู้อื่นด้วยนี่จักรยานยนต์คันนี้นะฮะ
ทางสำนักงานเขตก็จะต้องไปดำเนินการต่อ
เรื่องการเรียกร้องเกี่ยวกับค่าชดใช้ต่าง

ยังดีนะคะหลบได้แบบบุดหวิดมากเลยไม่มีใครเจ็บ โอ้โห